ตำรวจหลายหน่วยงานเลยนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่สถานทูตฝรั่งเศส
เขาลงพื้นที่ไปที่อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานี
ตัวแสบถามว่าตัวแสบทำไมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
คนนี้เขาเป็นอาทยากรข้ามชาติด้วยนะ
กบดานอยู่ที่ประเทศไทยประมาณสองปีแล้ว
เอาไปดูนาทีที่มีการจับกลุ่มกันก่อนค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นวินาทีที่ตำรวจหลายหน่วยงาน
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจคอมมันโดตำรวจกองปราบค่ะ
แล้วก็ตำรวจในพื้นที่เขาปฏิบัติการร่วมกัน
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากสถานทูตฝรั่งเศส
ตำรวจฝรั่งเศสมาสังเกตการณ์ด้วยเนี่ยนะคะ
เป็นวินาทีที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มนายโจทาน
นายโจทานคนนี้เป็นชาวฝรั่งเศส
แล้วก็เป็นอาทยากรข้ามชาติด้วย
ก่อคดีในประเทศไทยและที่สำคัญเนี่ยนะคะ
มีการเปิดเว็บไซต์ขายยาเสพติด
แล้วก็ขายอาวุธสงครามของผิดกฎหมายเยอะเลยนะคะ
เมื่อสักครู่ก็คือนายโจนาธานเวอรอนนะคะเป็นชาวฝรั่งเศส
โดยเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มได้ภายในบ้านพัก
อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
หมายจับคนร้ายข้ามแดนค่ะ

เป็นผู้ต้องหารายสำคัญของประเทศฝรั่งเศส
ที่หนีหมายจับกลุ่มมาแล้วก็มากบดานในประเทศไทย

กัญชาอัดแท่งจำนวนหนึ่ง
เพราะมีการตรวจยึดทั้งคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือบัญชีธนาคาร
และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ร่วมกันกว่า ยี่สิบ รายการ
ซึ่งเชื่อว่าผู้ต้องหาใช้ในการกระทำความผิดค่ะ
คุณผู้ชมถามว่าทำไมนายโจนทานคนนี้นายที่เป็นผู้ต้องหาคนนี้
ดิฉันใช้คำว่าตัวแสบมาดูพฤติการของเขาหน่อย
นายโจนาธานเป็นผู้ต้องหาอาทยากรไซเบอร์หรือเป็นไซเบอร์คลาม
รายสำคัญในประเทศฝรั่งเศส
โดยนายคนนี้ได้เข้าไปแฮ็กข้อมูล
ขโมยข้อมูลลูกค้าของสถาบันการเงินแห่งหนึ่งของประเทศอังกฤษ
แล้วก็เอาข้อมูลที่เขาแฮ็กมาได้
เรียกค่าไทยเพื่อแลกกับการไม่เปิดเผยข้อมูลของลูกค้า
หลังจากก่อการแบบนี้เสร็จ
อังกฤษเขาก็หลบหนีเข้ามาในประเทศไทยสองปี
มาใช้ประเทศไทยนี่แหละเป็นฐานในการกระทำความผิด
จนกระทั่งตำรวจเขาได้รับหมายคือเป็นหมายจับผู้ร้ายข้ามแดน
เขาก็มีการสืบสวนสอบสวนจนกระทั่งพบที่ซ่อนตัวนายโจนาธาน

ตำรวจบอกว่าหลังจากนี้ก็จะส่งตัวให้อายการสูงสุด
เพื่อส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนกลับไปยังประเทศต้นทางค่ะ
นอกจากนี้คุณผู้ชมตำรวจไปตรวจสอบวีรกรรมของนายโจนาธานยังไม่หมดค่ะ
นายโจนาธานยังเกี่ยวข้องกับเว็บเถื่อนเว็บมืดต่างด้วยนะ
ถามว่าเปิดเว็บเถื่อนทำอะไรก็คือขายสิ่งของผิดกฎหมาย
มีอะไรบ้างก็เช่นยาเสพติดก็เช่นอาวุธสงครามค่ะ
สืบสวนสอบสวน ขยายผลหาเครือข่ายของนายโจนาธาน ทั้งในประเทศไทยก็ดี แล้วก็ต่างประเทศก็ดีเนี่ยนะคะ ซึ่งการปฏิบัติการจับกุมครั้งนี้เนี่ยก็ต้องชื่นชมนะคะตำรวจหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นตำรวจกองปราบ
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจปอท.
ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานแปด
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สถานทูตฝรั่งเศสตำรวจฝรั่งเศสเข้าร่วมสังเกตการณ์ในครั้งนี้ด้วย
นอกจากเกาะสมุยสุราธานีแล้วจริงแล้ว
เขามีการลงพื้นที่ไปตรวจค้นเนี่ยสามจุดด้วยกันนะคะ
ก็คือหลังศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีศาลจังหวัดนครราชสีมาอนุมัติหมายจับ
โดยกำลังตำรวจได้บุคคลพื้นที่บ้านพักในตำบลแม่น้ำอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตำบลขนงพระและตำบลหนองน้ำแดงในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
จนกระทั่งจับกลุ่มผู้ร้ายข้ามแดนรายนี้ได้ในที่สุดค่ะ
เป็นการค้นสองจังหวัดนะคะพร้อมกันเพราะว่าตอนแรกนายโจนาธานเขามีข่าวว่า
ไปกบดานอยู่ที่นครราชสีมา ค่ะแต่ว่าเอาสุดท้ายเนี่ย
ตำรวจก็ไปจับกลุ่มได้ที่สมุยสุราธานี ใช่ค่ะ